คุณผู้ชมคะมาต่อกันเรื่องของเทรนเนอร์หนุ่ม
ที่ออกมาโพสต์เรื่องราวว่าตัวเองถูกวางยาในน้ำส้มนะคะ
ล่าสุดค่ะผลออกมาแล้วอย่างเป็นทางการที่บอกว่า
ทำการตรวจด้วยวิธีเทคนิคพิเศษนะคะ
อันนี้ออกมาเมื่อตอนตีสามอาจารย์ออสค่ะ
ออกมาบอกเลยว่าปรากฏว่าเทรนเนอร์คนนี้ถูกวางยาจริง
และเป็นยานอนหลับที่ชื่อว่าโคนาซีแพมค่ะ
ปริมาณไม่ทราบแน่นอนแต่อาจารย์ออสยกตัวอย่างว่า
มันเคยมีเคสผู้ป่วยที่ทานยานี้หกสิบเม็ดหลับไปสองวัน
แล้วก็ยังมีโซเซอีกหนึ่งอาทิตย์ค่ะ
โดยยานี้นะคะจะต้องรับประทานมีผล
พอเวลารับประทานไปแล้วมันมีผลภายในหนึ่งชั่วโมง
และมันจะคงอยู่แบบนั้น หกถึงสิบสอง ชั่วโมง
ผลข้างเคียงของมันนะคะก็คือง่วงนอน
ร่างกายทำงานไม่ประสานกันมีอาการกระวนกระวาย
อาจารย์ออฟบอกเพิ่มเติมด้วยว่ายานอนหลับโคนาซีแพมนี้
ปกติจะต้องให้ตามใบสั่งแพทย์เท่านั้น
ในกรณีที่ผู้ป่วยลมชักนะคะ
ถ้าทานมากอาจเสียชีวิตได้เพราะมันจะไปกดประสาท
ก็ไม่ทราบว่าลูกเทรนของเทรนเนอร์เนี่ยไปได้มาได้ยังไงนะคะ
อันนี้อาจารย์ออสบอกว่าต้องให้ตำรวจเนี่ยไปเรียกตัวมาสอบค่ะ
ทีมข่าวของเรามีการโทรศัพท์ไปหาผู้เสียหายมาด้วยนะคะ
ก็คือเทรนเนอร์หนุ่มคุณพักพิสิทธิ์ค่ะ
เจ้าตัวบอกว่ารู้ผลการตรวจวิเคราะห์ของอาจารย์ออสแล้ว
ตอนนี้เตรียมดำเนินการขอผลการตรวจใช้เป็นหลักฐานในการแจ้งความดำเนินคดี
ยืนยันว่าจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
เพราะว่าจะได้ไม่ไปทำกับใครอีกนะคะ